ใช่บางทีอาจจะเหลียวซ้ายมองขวาดูมีรถคันไหนจะแซงอะไรหรือเปล่า
มองกระจกบ้าง อ่าใช่แต่มีถนนเส้นหนึ่งในในกรุงเทพเนี่ย
คุณผู้ชมฮะขับไป ต้องมองบนไปด้วย มองบนไปด้วย อ้าวทำไมอะ
กลัวอะไรล่วงลง หัวเหรอ อะไรจะตกมาปะวะ
ดูดิ
ตกลงมาได้ไงอะ

โอ้มันกระเด็นแบบแรงมาก
ซื้อลอตเตอรี่เบิร์ตไม่แม่นแบบนี้

โดนเข้าไปข้างตรงนี้ถากเป็นรอยดำแบบนี้เลยคุณผู้ชม

เขาจอดลงพร้อมกับผู้หญิงที่ขับรถเก๋งมา

ลงมาดูความเสียหายว่าอะไรมันตกอะพยายามหาอยู่หาอยู่
เออหาไม่เจอครับไม่รู้ว่าวัตถุอะไรตกลงมาจากข้างบน
มันทำให้รถของผู้หญิงท่านนี้นะถลอกแล้วก็บุบเล็กน้อยเลย
นี่เธอโพสต์ไว้แล้วก็เขียนข้อความไว้ว่า
เตือนภัยขับรถเส้นเข้าสมุทรสาครพระรามสองที่กำลังสร้างทางด่วน
เธอขับมาทางตรงดีๆจู่ๆอะไรตกเข้าหน้ารถเต็มๆไม่รู้
แล้วก็มีหกล้อข้างหน้าเราก็โดนไปด้วยอันนี้ที่เธอเล่า

เธอเลยเปิดไฟขอทางแล้วก็จอดดูรอยกับพี่เขาพี่ที่ขับรถหกล้อมา

บอกไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเอาผิดกับใครดีแต่เอาไว้เตือนภัย
ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวีดีโอไว้ครับ
แต่ชาวเน็ตบอกไม่ใช่โชคดีของเธอหรอก
มันคือความสะเพราของผู้รับเหมา
บางคนบอกโอ้โหขับผ่านเส้นนี้นะ
ต้องใช้แต้มบุญสูงมากในการผ่านแต่ละครั้งเนี่ย
อันตรายมากต้องดำเนินคดีแบบนี้
ไม่งั้นก็ช่วยทำอะไรร่วงมาใส่คันอื่นอีก
อันตรายอาจถึงชีวิตได้เลยครับ